ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วบอกว่า
เจ๊เอารถไปผิดคัน

เพราะเป็นเรื่องความเหมือนของรถจักรยานยนต์
ที่จอดอยู่ติดกัน
และเจ๊คนนั้นก็คงคิดว่า

เป็นภาพคลิปจากกล้องวงจรปิดได้ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊ค
ชื่อว่ารัตนเคปีแอร์
พร้อมข้อความว่าเจ๊ผมขอรถคืน

ขับรถไปผิดคันรถคล้ายกัน
ใครเจอช่วยบอกทีแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้นะฮะ
ปีแอร์บ้านสามเหลี่ยมขอนแก่น
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากครับ
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังนายรัตนจีราวิทย์เจ้าของเฟซบุ๊ก
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มของวันจันทร์ที่ผ่านมา
จอดที่หน้าร้านเกมในซอยเทพผาสุก
ข้างตลาดน้อยสามเหลี่ยมถนนมะลิวันเขตเทศบาลนครขอนแก่น
จากนั้นก็เข้าไปในร้านเกมออกมาอีกทีตอนสามทุ่ม
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของเขาหายไปแล้ว
แต่รถของใครไม่รู้จอดอยู่หนึ่งคัน
และลักษณะมันเหมือนกันเป๊ะเลย
รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันสีเสอเหมือนกัน
ทีนี้เขาตกใจสิฮะรถเขาหายแต่มีอีกคันจอดอยู่
เขาเลยเข้าไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเกม

เมื่อสักครู่เห็นไปแล้วใช่ไหมเป็นคลิปมีผู้หญิงสวมเสื้อเหลือง
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ของเขาไป
ตัวเจ้าของรถที่แท้จริงคือนายรัตนะเนี่ย
บอกว่าผู้หญิงคนนั้นคงจะขี่สลับคันอย่างแน่นอน
เพราะว่าตัวผู้หญิงเองก็ไม่มีทีท่าเหมือนมาขโมยรถนะ
แถมยังมีรถอีกคันจอดอยู่เจ๊คนนี้
คือขี่รถคันนี้ไป
แต่ว่าตัวคุณรัตนะก็ไม่ได้อธิบายให้ฟังนะ
ว่าตกลงแล้วเอากุญแจมันมาสตาร์ทได้เหรอหรือว่ายังไง
นะครับก็เลยมีการลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองขอนแก่น
แล้วก็โพสต์ขอชาวเน็ตแจ้งเบาะแส
เพื่อให้ผู้หญิงคนดังกล่าวนำรถมาคืนเขา
แล้วก็เอารถของเจ๊รถจริงของเจ๊กลับไปด้วย

อะไรนะคุณงงเหมือนกันเรื่องสตาร์ทได้ยังไงใช่ไหม

ที่จะแบบจำผิดแล้วก็เอาไปได้
แต่เดี๋ยวก็ต้องดูว่าสรุปแล้วรถเขาอาจจะมีกุญแจคาไว้หรือเปล่า

เดี๋ยวไปตรวจสอบไปหาคำตอบอีกทีนึงนะคะ